ครืนครืนเสียงฝนตกหรอเปล่าเสียงทองรองของหลี่เองอิอิอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมีสามฤดูต่อวันแบบนี้ต้องมาดูกันสักหน่อยว่ามีใครต้องระวังได้ไปเยี่ยมหมอกันบ้างถามดวงรู้ถามโชครู้เพราะฉันคือสิริมงคลรวบตึงดึงดาวมาเล่าสู่กันฟัง
ห้าราศีป่วยแบบไม่ถามกันสักคำ เดือนพฤษภาคม รักหลิ ชอบหลิ คอมเมนต์ ไลค์ แชร์ ให้หลิด้วยนะจ๊ะ
อันดับห้าราศีกุมตอนนี้ชาวกุมก็ปกติดีฟิตปึงปังแต่คนใกล้ตัวอย่างผู้ใหญ่ภายในบ้านก็ดันมีเกณฑ์จะเจ็บป่วยแบบกระทันหันซะงั้นทำให้ต้องป่วยใจไปด้วยแนะนำให้ตรวจสอบความปลอดภัยตามจุดต่างๆภายในบ้านจะช่วยได้ระดับหนึ่งเช่นพื้นกระไดฝ้าเพดานกระเบื้องโอ่ง
สี่ราศีเมถุนมาที่รายนี้ก็ไม่ได้ป่วยทางกายแต่ทางใจขอบอกเลยว่าเป็นสุดทางมากมีมารุมเร้าให้ไม่สบายใจเครียดคิดมากมากมากมากมากมากมากมากโอ้ยจะมากไปไหนเพราะต้องใช้สมองแก้ปัญหาต่างๆที่เข้ามาจนปวดหัวพีพีตลอดหลีแนะนำให้ระบายความรู้สึกในใจกับคนใกล้ตัวที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่
ให้ดื่มน้ำเยอะๆ ทำใจโล่งๆ แล้วร้อนในจะโบกมือลาบายบายไปอย่างง่ายดาย
อันดับสองราศีตุลวัน ทู ทรี ไม่ได้เป็นคนที่เกเรแหม
อาการแบบนี้ก็นึกถึงเพลงโรคประจำตัวของวงแคชเบอร์
เพราะชาวตุลจะได้ป่วยยาวแบบวันทูทรีโฟไฟอีกแน่นอน
โรคประจำตัวจะหวนกลับมาเพราะทำงานหนักนอนน้อย
แต่ด้วยความที่กินได้เยอะ หมูทะเอย ชาบูเอย ปิ้งย่างเอย
หึหลีชักหิวละนะ กินเยอะขนาดนี้ จะช่วยรักษาอาการเหล่านั้นหายได้เร็วขึ้น
อันดับหนึ่งราศีสิงศ์อาการป่วยออดออดแอดแอดที่ดูไม่หนักอะไรมาก
จนมองข้ามไปของชาวสิงอาจจะต้องเปลี่ยนความคิดเสียใหม่
ต้องระวังให้มากเพราะมีโอกาสติดเชื้อกลายเป็นโรคหนักกว่าที่คิดได้
หลีแนะนำให้ไปหาคุณหมอ เช็คดูอาการแบบชัดๆว่าป่วยเป็นอะไร
จะรักษากันได้ทัน ยางหลี่ก็เป็นไตหาหัวจาม ตามหาหัวใจตลอด
อิอิจางไหม จางมาก
เช็คดวงกันอีกทีกับห้าราศีป่วยแบบไม่ถามกันสักคำ
เดือนพฤษภาคม อากาศเปลี่ยนแปลงเจ็บคอได้เพราะไอ แต่จะเจ็บใจได้เพราะอยู่นะจ๊ะ
ขอสักหน่อยหนึ่งดอก
วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีมีชัย I love you.